ดูเรื่องวงการบันเทิงที่ไม่ค่อยบันเทิงเท่าไหร่กันหน่อยค่ะ
เรื่องราวของพี่ม้าเพราะว่าเมื่อวานนี้พี่ม้าก็มีการชี้แจง
มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่าพาดารานุ่มรุ่นน้องไม่ยอมไปกินปูแล้วก็มีการ
เอ๊ะอะไรนะตบเหรอไม่ใช่แตะ แตะหน้าแค่นั้นเอง
นี่ค่ะคือสิ่งที่พี่ม้าออกมาแล้วพี่ม้าก็อธิบายว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เอางี้คุณผู้ชมลองตัดบางช่วงบางตอนที่พี่ม้าเนี่ยชี้แจง
เอาลองฟังดูเองก่อนค่ะ ประโยคที่เขา
นี่ถ้าเป็นคนอื่นนะผมด่าไปแล้วบอกตายแล้วขอโทษก็ตอนนั้นเนี่ยเดินไปแล้วนะคะ
เราก็เดินไปไปจับเขาไว้ขอโทษนะ
จะบ้าเหรอไม่ใช่แบบ
ตายแล้วก็จะใส่หน้ากากอยู่ด้วยมั้ง
รอให้เขาเนี่ยคามดาวก็คือ
ค่อยเดินเข้าไปแล้วก็ไปจับมือเขาบอกขอโทษนะ
ขอโทษจริงได้ครับผมเข้าใจ

จนกระทั่งทุกอย่างเนี่ยมีการแบบเข้าใจปรณีประนอมไปหมดแล้ว
เรื่องเขาก็เลยเข้ามาบอกว่า
จริงผมเคารพแม่มากเลยนะ

ขอบคุณมากนะครับอะไรอย่างนี้ก็เข้ามากอดดิฉัน
นี่แหละคุณผู้ชมเนี่ยพอเมื่อวาน
ก็ยังยืนยันแหละว่าแค่แตะไม่ได้ตบนะคะ

เพราะว่าจริงเนี่ยวันนี้จะมีไปออกรายการคู่กันกับดารานักแสดงหนุ่ม
แต่ปรากฏว่าพี่ม้าก็โพสต์แบบนี้เป็นรูปพี่ม้านะคะ
แล้วก็บอกว่าน้องไม่สะดวกใจที่จะเจอพี่ม้า
วันนี้พี่ม้าก็เลยไม่ได้ไปออกรายการนั้นด้วย
ก็จะมีแต่น้องนักแสดงคนเดียว
โอ้โหพอเห็นแบบนี้แล้วพี่ม้าออกมาชี้แจงแล้ว
ฝั่งนักแสดงหนุ่มเดี๋ยวจะชี้แจงว่ายังไงต้องรอฟัง
แต่อีกคนนึงที่ดิฉันรอฟังทนายตั้ม
ทนายตั้มคนเปิดเรื่องนี้เดี๋ยวให้ฟังกันหน่อยค่ะ
ว่าล่าสุดที่ทนายตั้มเนี่ยนะ ให้สัมภาษณ์
ทนายตั้มพูด ถึงเรื่อง นี้ ว่ายัง ไงนะคะ ก็เลยบอกเขาน้อง ว่าให้ส่งหลัก ฐาน มานะครับ น้องเขาก็ส่งอะไรต่างๆมานะครับ ผมก็
หลังจากที่น้องมาหาผมแล้วก็ได้มีการออกคลับเฮาส์เนี่ย
ตอนหลังเขาได้มีการคุยกับผู้จัดการอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ
แต่ว่ายืนยันว่าได้มีการไปแจ้งความจริงนะครับ
ผมยังมีเลขคดีอยู่เลยนี่เลขดำเนินคดีเขานะครับ
มีการดำเนินคดีจริงครับแต่ว่าอาจจะดำเนินคดีไม่ทัน
หรืออาจจะมีการไปตกลงกันทีหลังหรืออะไรเราไม่รู้นะครับ
นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งให้สั มภาษณ์ นักข่าว เมื่อเช้าเลยนะคะ happy น้องมากครับ ผม
ทนายตั้มบอกแล้วทนายตั้มบอกว่าหลังจากนี้
เดี๋ยวต้องถามน้องแล้วแหละเพราะว่าหน้าที่ของผมมาจบแล้ว
หลังจากที่น้องมาปรึกษา เดี๋ยวรอดูต่อนะ
ว่าเรื่องเนี้ยมันจะจบลงยังไงเพราะว่าดูจากเอ่อ
โพสต์คืบหน้านอกจากเมื่อวานหลังจากที่ทนายตั้มอะ
พอฟังพี่ม้าแถลงเสร็จแล้วก็มีโพสต์หน้าตัวเองแบบเวอ
แล้วก็เขียนแคปชั่นแค่ว่าผมเชื่อว่าคนงง
แบบผมทั้งประเทศเอ้าแตะก็แตะวะฮ่าฮ่าคือมีแค่โพสต์นั้น
จนถึงตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเพราะว่าโพสต์ล่าสุดที่โพสต์ไป
ก็คือเมื่อสิบเก้าชั่วโมงที่แล้วนะคะ ครับ